แต่ว่าถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะเดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกหนึ่งที่แล้วกัน
จังหวัดเพชรชบุรีไปเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานกัน
เพราะว่ารายการโอ้โหไทยแลนด์สัปดาห์นี้จะพาไป

นี่ค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นี่คือหมู่บ้านโปร่งลึกบางกลอยนะคะ
ตั้งอยู่ใจกลางขุนเขาเป็นที่อาศัยอยู่ของชาวปากาเกยอ
แต่ว่าบอกก่อนนะใครอยากจะเดินทางไปชุมชนนี้
ต้องใช้รถยกสูงหรือว่ารถโฟลวิวนะคะคุณ

ใช่ค่ะผมปลิวเลยค่ะคุณดูนะคะ
นี่คือคุณปีโป้นะคะปีโป้ปริยนุษย์พิธีกรอีกหนึ่งท่าน
จะเข้าไปถึงมันทุลักทุเลพอสมควรเลยนะ
สำหรับสายแอดเวนเจอร์ผจญภัยน่าจะชอบกันเส้นทางคดเคี้ยวนิดหน่อย
แต่ว่าพอคุณเข้าไปแล้วคุณจะได้พบกับ

ธรรมชาติที่มันสวยงามมาก

พบต้นไม้ใบย่าพบอะไรที่มันเป็นแบบ

สวยมากมันคุ้มค่ากับการเดินทางเข้าไปมาก
ด้านในก็จะมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะคะ
อย่างกิจกรรมการล่องแพรไม้ไผ่หรือแพร่เปียก
ก็มีให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจ
กับความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ต้นน้ำเพชรชบุรีด้วย
มาถึงที่แล้วนี่คุณปีโป้เขาลงแพร่นะคะคุณ
ไม่พลาดเลยลงแพร่ร่องแพร่กันไปนะคะ

ก็เหมาะกับนักเดินทางที่ชอบการผจญภัยแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ท่ามกลางขุนเขาป่าเขาลำเนาภัยแม่น้ำนะคะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจจะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
ก็ไปได้แต่ถ้าว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีความสวยงามมีความพิเศษยังไง
อยากให้ดูค่ะรายการโอ้โหไทยแลนด์
วันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานกันจ้า

เที่ยงครึ่งอะ พูดผิด เออเที่ยงครึ่งนะ
เที่ยงตรงเพิ่งจบตลอดข่าวแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปดื่มน้ำ เข้าห้องน้ำพักผ่อนกินข้าว เที่ยงครึ่งมาเจอกันนะ โอ้โหไทยแลนด์เที่ยงครึ่งค่ะวันอาทิตย์ค่ะ จ้าใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้น